เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยฮะประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงเย็น
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
ตามที่เจ้าของคลิปบอกเลยนะฮะ อาคารอัศดางนะครับ
อยู่ในโรงพยาบาลสุริราชนะครับถนนวังหลังเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
ห้าโมงครึ่งเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ คือจะเห็นควันสีดำเนี่ย
มันพุ่งออกมาจากชั้นแปดตรงชั้นแปดตรงนี้เป็นวอร์ดรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะ
ค่ะ จ้าตึกนี้ตึกอัษฎาค่ะ เป็นตึกผู้ป่วยโควิดนะ ผู้ผจญเพลิงเนาะ
นี่ฮะตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็มีการแจ้งกันนะครับตรงนี้ในท้องที่สอนอบางกอกน้อย
ตำรวจก็ประสานทางรถดับเพลิงนะครับมากันสิบคันนะครับ
ตึกนี้เป็นอาคารสูงสิบสามชั้นนะฮะ กลุ่มควันเนี่ยพุ่งมาจากชั้นแปดนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ากลุ่มควันที่ออกมาเนี่ยมันเป็นโซนเก็บพวกอุปกรณ์กับเตียงของผู้ป่วยนะฮะ
ก็ใช้น้ำเนี่ยฉีดเข้าไปควบคุมสถานการณ์สักสิบนาที
เพลิงก็สงบนะครับ คืออาคารนี้ปัจจุบันเนี่ย
ใช้เป็นที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยมีวอร์ดรักษาผู้ป่วยแบ่งแยกตามอาคาร
แล้วก็อาการต่างต่างก็จะอยู่หลายชั้นแต่ว่าชั้นนี้ก็มีนี่ด้านในนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับ ระหว่างเกิดเหตุก็ต้องอพยพผู้ป่วยลงจากอาคารนะครับ
อพยพได้เรียบร้อยนะฮะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอะไรนะครับ
ส่วนความเสียหายต่างเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมต่อไป
ค่ะ รวมทั้งเรื่องของสาเหตุด้วยว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
เผื่อใครทราบข่าวว่ามีเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลสิริราชเนี่ย
เป็นชั้นแปดของวอร์ดรักษาผู้ป่วยโควิดเป็นตึกอัศดาง
และตอนนี้ควบคุมเพลิงได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
คนเห็นข่าวอาจจะตกใจนะคะด้วยภาพข่าวภาพควันดำที่พวยพุ่งออกมาจากอาคาร
ครับแต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเหตุเพลิงไหม้เพียงเล็กน้อย
ครับ ควบคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยขนย้ายผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ